นำคุณผู้ชมติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์เรือโดยสารล่มกลางแม่น้ำเจ้าพญา
ที่บริเวณหน้าวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาจนถึงณเวลานี้
รายงานเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตมากกว่าสิบคนแล้วนะครับ

ติดตามกันกับคุณมีชัยจันศิลาครับเป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำ
จังหวัดพระนครศรีอายุทยารายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามานะครับสวัสดีครับ

กับคุณวิชัยครับตอนนี้ล่าสุดเหตุการณ์ในพื้นที่
รายงานล่าสุดเป็นอย่างไรกับเรื่องของเหตุการณ์เรือล่มแล้วก็จำนวนของผู้เสียชีวิตครับ
ในเบื้องต้นที่รายงานข่าวเข้ามามีผู้โดยสารประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนตัวเลขนี้ยืนยันตรงกันไหมครับ
ยังยังไม่แน่นอนครับเพราะตอนนี้ยังติดต่อจากเจ้าของตัวยังไม่ได้นะครับขณะนี้ครับ ครับครับ
แสดงว่าณตอนนี้ยังคงมีรายงานผู้สูญหายจากเหตุการณ์นี้อยู่ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับขณะนี้นะครับทางเจ้าที่กู้ภัยก็ดีทางมูลที่ก็ดีทางเจ้าหน้าที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ดีครับ
ขณะนี้กำลังเร่งเร่งจะกู้เรือขึ้นมาครับเพื่อจะดูว่าจะมีผู้โดยสารที่อยู่ในท้องเรือหรือไม่ครับขณะนี้ครับ
ในห้องห้องกระจกครับเป็นห้องกระจก
อยากให้คุณมีชัยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอจะทราบไหมครับว่าณเวลาที่เกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นกับเรือลำดังกล่าวครับ
ขณะเรือสมสมมงคลชัยนะครับที่ รับนักท่องเที่ยว
นะครับชาวชาวมุสลิมนะครับมาจากจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ได้มาเที่ยวนะครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในขณะนั้นเอง
เรือนะครับได้ล่องมาถึงบริเวณหมู่สิบตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยาครับ ได้มาเลาะมาถึงหน้าบริ
ชัยนะครับ แล้วก็ได้ชน ต่อหม้อครับเสา เสาเข็มนะครับ ได้ชนเสาเข็มและเกิดทำให้ให้เรือล่มครับในขณะ นี้ครับ ครับครับ สาเหตุทำให้ไปชนกับตอหม้อตอนแรกเนี่ยมีรายงานเข้ามาว่ามีเรือบรรทุก
กระแสน้ำเชี่ยวหรือว่าในแม่น้ำเองมีกระแสน้ำเชี่ยวก
ในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับน้ำไหลเชี่ยวมากนะครับในขณะนี้ครับคือครับ
การทำกู้เรือเนี่ยลำบากมากครับขณะนี้ครับ ครับครับ
ลักษณะของเรือเป็นอย่างไรบ้างเบื้องต้นบอกว่าเรือสองชั้น
ภายในเป็นยังไงบ้างครับคุณมีชัย ตอนนี้ครับเรือนะครับ
ได้จมไปครึ่งครึ่งลำนะครับและเรือเอียงไปทางด้านขวานะครับ
รือเอียงไปทางขวาครับ ขณะนี้ก็มีแต่ช่วงข้างล่างครับ
ที่จมไปจากชั้นล่างครับแต่ชั้นบนชั้นบนลอยอยู่ครับ
ลักษณะของเรือเป็นอย่างไรบ้างชั้นล่างคือเป็นห้องกระจกถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับครับแสดงว่าอาจจะมีผู้ติดอยู่
บริเวณด้านในด้านล่างของเรืออยู่ใช่ไหมครับ ถูกต้องครับขณะนี้ทางเจ้าที่ก็เร่งเร่งทุบกระจกข้างล่าง
ใต้น้ำใต้ใต้ใต้น้ำครับครับตอนนี้บรรยากาศณจุดที่คุณมีชัยอยู่
จุดที่เรือล่มตอนนี้มีหน่วยงานไหนกำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างไรบ้าง
เล่าเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับ ครับขณะนี้ครับมีเจ้าที่ปอเต็กตึงนะครับ
ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับได้มา ช่วย อืม
เอาชุดประดาน้ำครับประมาณ ยี่สิบกว่าชุดนะครับลงมาเพื่อ
ค้นหาผู้สูญหายภายในน้ำครับขณะนี้นะครับแล้วก็
ทางจังหวัดเองก็คอยประสานเรื่องผู้บาดเจ็บแล้วก็ทางโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
ได้เช็คว่าจำนวนคนเจ็บกี่รายกี่รายครับ
รีบนำส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาครับ ครับแสดงว่าตอนนี้ทางด้านของผู้
บาดเจ็บได้ถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช่ครับ
ครับแต่ว่าทางด้านของคนที่มาด้วยมีการมาแจ้งเรื่องของผู้สูญหายเพิ่มเติม
หรือยังครับว่ามีตอนนี้มีญาติพี่น้องหรือว่าคนที่มาด้วยนั้นหายไป
มากน้อยแค่ไหนครับ ขณะเนี้ยครับเราก็ขึ้นป้ายนะครับ
ตรงหน้าที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็จะมีญาติบางส่วนนะครับ
ที่เข้ามาดูศพเองนะครับแล้วก็ขอติดต่อรับรับ กลับนะครับอืม
ขณะนี้ครับก็ ก็รอร้อยเวรของสพพระนครศรีอยุธยาครับ
ครับครับ ครับตอนนี้บริเวณเรื่องของท่าเรือ สพพระนครศรีอยุธยาครับ
หน้าวัดสนามชายรวมทั้งการสัญจรทางน้ำตรงจุดนั้นยังคงสามารถสัญจรได้
หรือว่ามีการปิดการสัญจรทางน้ำไหมครับ ขณะนี้ก็สัญจรได้ครับ
ขณะนี้สัญจรได้แต่คือตอนนี้นะครับแม่น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานั้น
แม่น้ำไหลแรงมากครับขณะนี้ครับ ครับสุดท้ายเลยครับ
มีการไปถามเจ้าที่ไหมครับว่ากรอบเวลาในการกู้เรือ
คิดว่าจะสามารถกู้เรือขึ้นมาได้เวลามากน้อยแค่ไหนหรือว่าต้องถึงพรุ่งนี้เช้าไหมครับ
ครับครับซึ่งตอนนี้เรายังไม่สามารถยืนยันเรื่องของตัวเลขของผู้สูญหาย
ผู้เสียชีวิตได้แล้วก็จำนวนผู้โดยสารที่ชัดเจนได้นะครับ
ซึ่งคงต้องรอในการค้นหาต่อไป
คุณผู้ชมครับเบื้องต้นยังไม่สามารถยืนยันได้นะครับว่า
มีผู้โดยสารโดยสารมากับเรือลำนี้

จากคาดการณ์ว่าจะมีผู้ติดอยู่บริเวณชั้นล่างของเรือ

ตอนนี้มีการดำน้ำลงไปตรวจสอบว่ามีผู้ติดอยู่

เนื่องจากว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่อนข้างจะชุนละมุนครับ
แล้วก็มีการนำตัวของผู้บาดเจ็บนั้นส่งโรงพยาบาล
แต่ว่ายังไม่มีการแจ้งว่าตอนนี้มีผู้สูญหายทั้งหมดกี่คน
คุณผู้ชมสามารถติดตามความคืบหน้า

รวมทั้งเหตุการณ์ความคืบหน้าของเรือล่มครั้งนี้
จบรายการเดินหน้าประเทศไทยอีกสักครู่กลับมาติดตามกันต่อ